เฮ้ยเมื่อกี้น้ำผุดโผล่ขึ้นมา
นี่ก็น้ำเหมือนกัน โอ้โหเทกระจาดเต็มถนนเลยฮะ น้ำอะไร
เทกระจาดมันยังไงอะคะคุณ
ว่ำลงกลางถนนเลยก็รถบรรทุกน้ำแหกโค้ง
คว่ำอยู่กลางถนนที่จังหวัดภูเก็ตครับ นี่ยังไม่
ยังไม่ถึง ใจเย็นใจเย็น ดูกันไปเพลินๆก่อน หวาดเสียวไง เสียงเบรกมาก่อนแล้วอะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมไอ้รถคันแดงด้านหลังมาแล้วก็ทำยังไง
แฟบแฟบแฟบ โอ้โห
เฮ้ยคุณนี่มันกราฟิกของไทยรัฐทีวีหรือเปล่าคะ

โอ้ยรถคันนี้เฉียวไปนิดเดียวเอง
หวาดเสียวแทนรถคันสีขาวเลยเนอะ

แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเขาที่เป็นพนักงานดับเพลิง

ดูรถสีขาวคันนี้
รถสีขาวโดนอะไรรู้ไหมไอ้ตรงกระจกข้างโดนไปนิดเดียว

แล้วรถคว่ำกลางถนนแบบนี้เอาเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวไปถามหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพี่เขาเป็นอะไร
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับก็พบคนเจ็บสองรายติดอยู่ในรถ
ก็อย่างที่บอกครับเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลรัศดา
จากการตรวจสอบนะครับเพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
เกิดขึ้นภายในวัดเกาะสิเรตำบลรัศดาก็ได้ส่งรถดับเพลิง
และรถน้ำไปยังที่เกิดเหตุเพื่อที่จะไปดับไฟ
แต่ขณะที่ขับไปยังที่จุดเกิดเหตุก็ต้องเร่งเครื่องหน่อย
เพราะว่าต้องรีบไปให้ถึงนะครับมีคนเดือดร้อนอยู่นี่
รถบรรทุกคันนี้รถบรรทุกน้ำคันนี้ครับ
ดันเกิดเสียหลักแล้วก็ถลายไปบนถนนอย่างที่เห็น
คือมาเร็วคนขับเอาไม่อยู่ครับ
พลิกคว่ำโอล้อชี้ฟ้าอย่างที่เห็นครับ
ก็ลำบากแล้วครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ต้องมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกทีหนึ่ง
เพราะว่ารถมันคว่ำอยู่อย่างนี้กลางถนนเนี่ยมันก็อันตรายเนอะ
แต่ดูภาพอีกทีก็เห็นแล้วก็หวาดเสียวหวัดเสียว

โชคดีไม่ได้ไปทำความเสียหายกับรถคันอื่นมากเกินไป
ก็มีแค่คันสีขาวเนี่ยที่ผมบอกไปว่าโดนกระจกมองข้าง
คือโดนแหละแต่ว่าดีที่ไม่โดนจังเต็ม
แล้วเขาก็หักหลบออกไปได้ทันมันเฉียดฉิวไปนิดเดียวจริง
เสี้ยวนาทีชีวิตคุณผู้ชมครับ
ให้ดูกันแบบนี้เพราะว่าเตือนภัยกันนะเนาะ
เพราะว่าใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะซอยเล็กซอยใหญ่
หรือเป็นถนนหลักเส้นหลักเส้นรองก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราใช้ถนนอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีสติ
มีสมาธิตาต้องจ้องมองซ้ายมองซ้ายมองขวา

พอดีเลยคุณ คุณมองแต่ซ้ายแต่ขวา
ทุกคนถ่ายภาพนี้เก็บไว้นะ

จริงต้องมีสติมากนะมองซ้ายมองขวาให้ดี
ไม่ประมาทไม่ใช่มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา

มองซ้ายมองขวาข้างหน้าไม่มองนี่ก็แหมชนนะข้างหน้าเหมือนกัน
มาฝากเตือนกันทุกวี่ทุกวันแบบนี้ก็เพราะว่า
ด้วยรักและ ห่วงใย จากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ ด้วย รักและ ห่วงใย จาก ใจตลอด ข่าวจ้า
ก็นำมาฝากกันแหละใช้รถใช้ถนนนะ
ว่าจะอยู่ตรงไหนก็อยากจะให้มีสติ
แล้วก็ที่สำคัญต้องเช็ครถก่อนเนาะ